เรื่องนี้ต่อเนื่องจากที่คุณภาคภูมิเล่าไปเมื่อวาน
คุณพ่อเป็นผู้พิการทางสายตาคือคุณพ่อตาบอดนะคะ
อายุเจ็ดสิบ เครียดมากเพราะลูกสาวเนี่ยไปเป็นหนี้เยอะมากจริง
แล้วเจ้าหนี้ก็มาทวงเอากับพ่อเพราะลูกสาวเป็นหนี้แล้วก็หนีไป
พ่อก็พยายามจะใช้หนี้ให้ละหลายต่อหลายรอบ
แต่สุดท้ายพ่อเครียดทนไม่ไหวผูกคอตาย คุณพ่อผูกคอตาย
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ตามข่าวกับเรามาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยจำได้
คุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเยอะเนี่ยค่ะคุณพ่อ
คุณพ่อปรีดีชัยสงฆ์อายุเจ็ดสิบคุณพ่อเป็นผู้พิการทางสายตานะคะ
คือตาบอดทั้งสองข้างเอาผ้าขาวม้าผูกคอ
ใต้ต้นขนุนหลังบ้านนะคะเพราะว่าลูกสาวค่ะ
นางสาวพยุงชัยสงฆ์อายุสามสิบห้าลูกสาวเป็นแม่ค้า
ขายผักอยู่ในตลาดเทศบาลลำปลายมาสบุรีรำติดหนี้แล้วไม่ใช้หนี้
แล้วไปเล่นพนันออนไลน์หวังว่าจะได้เงินกลับมาใช้หนี้
แต่มันไม่ได้เจ้าหนี้ทวงกับใครเจ้าหนี้มาทวงกับพ่อ
เพราะเจ้าหนี้ไม่เจอตัวลูกสาวไงคะก็มาทวงกับพ่อทวงแล้วทวงเล่า
ทวงแล้วทวงเล่าเจ้าหนี้มาจากนู่นโคราชมาทวงถึงบุรีรำ
ทวงถึงบ้านมาทวงถึงหน้าบ้านมาบังคับข่มขู่พ่อด้วยนะ
พ่อตาบอดอะเจ้าหนี้มาขู่ว่าหาเงินมาให้ได้นะ
พ่อเครียดอะค่ะผูกคอตายแล้วดูนะคะ
ข้อมูลตอนแรกเนี่ยบอกว่าเธอเป็นหนี้เริ่มต้น หกพัน บาท
แล้วก็ต้องส่งวันละสามร้อยยี่สิบสี่วันแต่ไปไปมามาไม่มีเงินส่ง
ก็เลยไปกู้รายอื่นมาอีกครับกู้รายอื่นรายอื่นรายอื่นเป็นทอดไปอย่างนี้ค่ะ
จนกลายเป็นว่าต้องใช้หนี้เนี่ยวันละประมาณสองพัน วันละสองพัน ครับ
ไม่ง่ายนะคะในยุคโควิดสิบเก้าแบบนี้ที่จะหาเงินมาใช้หนี้
ทีนี้ประเด็นนี้ค่ะเรื่องของหนี้สินเดี๋ยวขยายความเพิ่มเติม
เพราะว่าเมื่อวานคุณผู้ชมที่ตามกับเราพอจะรู้แล้วแหละ
ว่าจริงแล้วมันไม่ใช่แค่เริ่มต้นหกพันมันเป็นล้าน
ลูกสาวคนนี้มีหนี้เป็นล้านแล้วพ่อขายที่ขายวัวขายควาย
หนี้ไปให้แล้วด้วยเป็นล้านแต่หนี้มันยังไม่หมด
แต่ประเด็นที่ขยายผลต่อก็คือแล้วเจ้าหนี้ล่ะ
ไอ้เจ้าหนี้เงินกู้แก๊งเงินกู้นอกระบบดอกเบี้ยโหดเนี่ย
ตำรวจจะขยายผลไปจับไหมล่าสุดตำรวจไปจับนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมชัยโสพลปัญญาพรผู้กำกับสพลำปลายมาศ
เขาก็ตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับกลุ่มเงินกู้นอกระบบอะค่ะ
เบื้องต้นจับได้แล้วหนึ่งก็จะรวบรวมพยานหลักฐาน
ส่งฟ้องต่อสารจังหวัดบุรีรำนะคะ
นอกจากนี้จากการขยายผลเนี่ยค่ะ
นอกจากกลุ่มแก๊งเงินกู้นอกระบบมีแก๊งปล่อยทองรูปภัณฑ์อีกกลุ่มหนึ่งด้วยนะ
แล้วดอกเบี้ยสูงมากกำลังตามตัวมาดำเนินคดีด้วยค่ะ ไอ้คนที่ปล่อยเงินกู้เราได้หนึ่งรายแล้วแล้วก็ส่วนกรณีที่มันปล่อยทองเนี่ยกำลังจะรวบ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

เขาก็มาสมมติเอามาผมผมมาให้ให้ให้ทางทางทางท่านนะนะครับ อ่าถ้าจะเอาไหมถ้าจะเอาก็คือน่ะอ่าสมมติว่าทางคุณตกลงกับผมผมก็จะบอกอะผมขายผมผมให้คุณสี่หมื่นนะผมขายคุณสี่หมื่นนะหลีกเลี่ยงข้อกฎหมายตัวเนี้ย อย่างที่ตำรวจบอกมันมีหลายแก๊งค่ะ ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดเป็นแก๊งเรื่องของทองรูปพรรณ
ดอกเบี้ยโหดเนี่ยหลายแก๊งตำรวจบอกขยายผลมาจับกุมมาดำเนินคดีให้หมดแต่ทีนี้มาย้อนดูประเด็นของคุณพ่อปรีดีที่นำไปสู่การฆ่าตัวตายก็คือหนี้สินของลูกสาว มันไม่ใช่แค่ หกพัน บาท
เริ่มต้นอย่างที่ให้คุณผู้ชมดูภาพหน้าจอไปเมื่อสักครู่มันเป็นล้านเนี่ยคุณผู้ชมคะ
มีข้อมูลว่าคุณพ่อใช้หนี้แทนลูกไปเป็นล้านแล้วเดือนมีนาคมปีหกสี่เนี่ย
ขายที่นาสี่ไร่ได้เงินมาสี่แสน
สิงหาคมเนี่ยขายที่นา อีกสี่ไร่ ได้เงินมาอีกสี่แสน
ขายวัวขายควายได้เงินมาสองแสนรวมแล้วเป็นหนึ่งล้านบาท
ล้านบาทนี้พ่อพิการทางสายตาเขาไม่ได้ใช้เงินนะคะ
คุณพ่อเอาเงินเหล่านี้ไปใช้หนี้แทนลูกสาว
ล้านหนึ่งยังไม่หมดยังใช้หนี้ไม่หมดหนี้มันยังเหลืออีกเยอะเลย
แล้วคนที่เป็นเจ้าหนี้ก็มาทวงมาทวงมาทวงมาถามอะ
เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่าคุณพ่อผูกคอตายไปแล้วเหมือนเจ้าหนี้ยังมาที่บ้านเลยจำได้ไหมคะ ครับ
ทีนี้ค่ะก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วลูกสาวตกลงแล้วเป็นหนี้เท่าไหร่กันแน่เนี่ย
เคยใช้หนี้ให้เป็นล้านไปแล้วแต่เมื่อวานนี้ลูกสาวก็ร้องไห้นะ
ก็บอกว่าขอโทษพ่อนะเสียใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
แต่เนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะลูกสาวทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
สุดท้ายปลายทางคือไปเล่นพนันออนไลน์หวังว่าจะได้เงินมาแล้วเอาไปใช้หนี้
เพื่อนลูกสาวที่เป็นเพื่อนแม่ค้าขายผักที่ตลาดด้วยกันก็บอก
บอกว่าสุดท้ายเนี่ยค้ำกันไปค้ำกันมาแล้วก็
ไปหาพนันออนไลน์เล่นหวังว่าจะมีเงินมาใช้หนี้
คือตามข้อมูลเนี่ยบอกว่า คือ พ่อของ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เครียดมากเพราะว่าตอนที่ลูกสาวต้องหนีหนี้ไปเนี่ย
แก๊งทวงหนี้มันมาตามทุกวัน มาบีบคั้นทุกวันนะฮะ ใช่ค่ะ
พ่อเองก็ตาบอดไม่รู้จะทำยังไงที่ทางก็ขายไปตั้งเยอะแล้ว
หนี้ไม่หมดสักที วันที่มาทวงอีกเนี่ย
แม่ไม่อยู่แม่ก็ออกไปหางงหางานหาเงินข้างนอกนะฮะ
คือตามรายงานบอกว่าถึงท่านคุณพ่อเนี่ย
ตัดสินใจนะครับก่อนจะผูกคอตาย ให้ชาวบ้านแถวบ้านเนี่ย
พาเดินไปรอบผืนนาของตัวเองที่ขายไปหมดแล้ว
เพื่อเอาเงินมาให้ลูกสาวใช้หนี้ ทั้งทั้งที่คุณพ่อเองก็มองไม่เห็นหรอกนะฮะ
แล้วก็ตัดสินใจไปผูกคอตายที่ต้นขนุนแถวบ้าน
นี่ฮะ นี่จากคำบอกเล่าของของคนในพื้นที่นะครับ
เราก็เลยไปถามให้หน่อยนะฮะว่าเออตกลงแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงใช่ไหมนะครับ
วันนี้ได้คุยกับนางสมภารอายุหกสิบหกปีเป็นภรรยาของนายปรีดีที่เสียชีวิตนะครับ
เธอบอกว่าเธอขอชี้แจงหน่อยนะเพราะว่าข่าวของลูกสาวเนี่ยออกมาเยอะเหลือเกิน
เกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินที่ลูกสาวก่อเอาไว้
โดยเฉพาะที่บอกว่าลูกสาวเนี่ยสุดท้ายไปติดพนันออนไลน์เล่นพนันออนไลน์
ในฐานะที่เป็นแม่แล้วก็เป็นภรรยาผู้ตายด้วย
เธอบอกว่าเธอไม่เชื่อว่าลูกสาวเนี่ยจะติดหนี้พนัน
เพราะถามจากลูกแล้วลูกบอกไม่ได้เล่นพนัน
ลูกเนี่ยถึงขั้นสาบานเลยว่าไม่ได้เล่นพนัน
ส่วนเรื่องของหนี้สินต่างเนี่ยถึงขั้นโอ้โหต้องขายที่ดินของสามีตั้งหลายรอบ
เอาเงินมาให้ลูกสาวตั้งหลายครั้ง
เธอบอกว่าสามีเห็นว่าลูกหลานเนี่ยไม่มีเงินนะไม่มีรายได้
ก็เลยเอาที่สี่ไร่ไปขายได้เงินสี่แสน
ซึ่งไม่ได้มาให้ลูกหลานไปใช้หนี้อย่างเดียวนะ
เอามาต่อเติมบ้านด้วยหลังจากนั้นก็ขายอีกเป็นครั้งที่สอง
ได้เงินมาอีกสี่แสน ก็แบ่งไปให้ลูกหลานใช้จ่ายกันหลายคน

เพราะฉะนั้นยืนยันว่าไม่ได้หมายความว่าพ่อเนี่ยก็คือสามีของเธอเนี่ย
โอ้โหหมดที่หมดทางหมดวัวหมดควาย
กับลูกสาวแค่คนเดียวใช้หนี้ไม่หมดสักทีไม่ใช่
และขอยืนยันว่าลูกสาวไม่ได้เล่นพนันออนไลน์
เรื่องที่ว่าสามีให้คนพาไปเดินแถวที่นานะครับ
ก่อนจะตัดสินใจผูกคอตายเธอยืนยันว่าไม่จริง
เพราะว่าสามีเธอตาบอดจะให้เขาพาไปดูทำไมนะ

ชาวบ้านก็บอกว่าไม่มีใครพาเดินไปนะ
มาซื้อซื้อผักซื้ออะไรขายแล้วมันไม่ได้ทุนแม่หายไปหมดเขาก็
สาบานกับแม่กับญาติทุกคนนี่แหละว่าไม่ไม่ไม่จริงไม่เคย ไม่จริงทำไม่เป็น ทำไม่เป็นจะทำยังไงก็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
เพราะว่าเอามาหมุนหมุนแล้วพอดีมันมาช็อตไง

คนพาไปเพราะแกตาบอดจะไปไงได้ล่ะ
บอดตั้งสองข้างมาสิบปีแล้วไม่ได้ค่ะ

เท่าที่รู้หลานสาวไม่ได้เล่นพนันอย่างที่มีข่าว
แล้วที่ไปกู้เงินมาเนี่ยเอามาเพื่อหมุนเอาไปค้าเอาไปขาย
หลานไปขายผักก็บอกว่าขายไม่ค่อยได้เพราะตลาดโควิดคนก็ไม่ค่อยเดินครับ แล้วเรื่อง
ที่ที่หลานกู้เงินนะครับพอทราบรายละเอียดไหม ก็รู้อยู่ครับก็รู้อยู่ก็กู้กู้มาเฉพาะใช้ในครอบครัวนี่
ครับแกก็หมุนขายของเนาะมีไม่มีก็ต้องกู้มาหมุนนะก็เห็นใจน้องครับผม แต่การพนัน
ไม่มีครับการพนันไม่มี ยืนยันยังไงบ้างครับการพนัน
ได้หลานได้คุยอะไรกับเราไหม ไม่มีครับ
พนันเขาไม่มีอยู่แล้วครับผม
นี่ทางญาติญาติเขายืนยันมานะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากเมื่อวานฟังจากทางเพื่อนที่เป็นแม่ค้ากับทางลูกสาวของผู้ตายเขา
วันนี้ญาติไปทำพิธีถอดถอนวิญญาณฮะตรงนี้ฮะ
ต้นไม้ที่คุณลุงปรีดาแกผูกคอเสียชีวิตนะครับ
ก็ตัดต้นขนุนนี้นะ ที่ผูกคอตายเนี่ย
ตามความเชื่อว่าวิญญาณเนี่ยจะมาสิงสถิตอยู่ นะครับ
ก็เลยตัด ทิ้งไปเลยนะฮะเป็นการปลดปล่อยวิญญาณไปสู่สุขตินะฮะ

แม่กับน้าของนางสาวพยุงวันนี้ก็ยืนยันนะว่าลูกสาวไม่ได้ติดพนันออนไลน์
แต่เป็นการติดหนี้เงินกู้นอกระบบไปกู้มาเพื่อเอามาหมุนในการลงทุนค้าขาย
ภูมิกับการสพลำปลายมาศ บอกว่าตอนนี้มีหลักฐานของในทุนผ่อนทองรายวันหลายรายการนะครับ
เท่าที่ทราบคือจะผ่อนวันหนึ่งก็ แปดสิบเอ็ดวันนะ
สำหรับการผ่อนนะฮะแบ่งชำระห้าร้อยบาทต่อวัน
ยอดขายจะไปอยู่ที่ สี่หมื่นสองร้อยสอง บาท
ตำรวจบอกมีข้อมูลหมดแล้วเดี๋ยวก็จะไล่จัดการต่อไป
เพราะว่ามันมีข้อกฎหมายด้วย เรื่องการปล่อยเงินกู้อะไรพวกนี้นะ
ไม่ใช่ปล่อยกันแล้วจะเอาด่งเอาดอกอะไรเท่าไหร่อะไรยังไงก็ได้
ท่านผู้ชมฮะนี่คือภาพหน้าจอของพื้นที่การชุมนุมณขณะนี้นะครับ
ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่นะฮะ ทั้งในจุดของซอยรางน้ำแล้วก็สามเหลี่ยมดินแดงด้วย ใช่ค่ะ